ก่อนที่จะไปดูบทสรุปของหวยนะคะ
ซึ่งติดตามได้ตลอดทั้งวันทางไทยรัฐทีวี
หวยสามสิบล้านเนี่ยเรามีอีกหนึ่งคดีเกี่ยวกับหวยเหมือนกันนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวย้อนไปสักนิดหนึ่ง
เกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนธันวาคมปี๒๕๕๙
ก็คือมีคุณยายท่านหนึ่งเดินทางไปช่วยงานศพที่วัด
นะคะแล้วก็ทำลอตเตอรี่ของตัวเอง หายหล่นหาย

ล้านบาทในงวดวันที่๑ธันวาคมปีหก
คุณยายบอกคุณยายจำได้ว่าคุณยายซื้อ
แล้วคุณยายเก็บไว้ในกระเป๋าน่าจะทำหาย

สันนิษฐานแบบนี้ก่อนแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ล่าสุดนะคะตำรวจสรุปสำนวนออกมาแล้วนะคะบอกว่าคนที่เอาไปเนี่ย
คือคนที่ร่วมงานร่วมงานศพในวันนั้นแหละ
เป็นผู้หญิงอายุสามสิบหกปีแล้วเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินแล้วด้วย
ขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้หนีไปต่างประเทศแล้ว
เอาเงินไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญจริงเป็นญาติของคุณยาย
คดีนี้เรียกชื่อง่ายว่าคดียายประดับ

พันธุ์ตำรวจเอกนิมิตแสงอรุณรองผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีในฐานะในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน
คดีนี้เปิดเผยบอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐาน
ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะจะส่งสำนวนให้อายการ
เพื่อพิจารณาสั่งฟ้องต้นเดือนมีนาคม
จากการรวบรวมสำนวนทั้งหมดของพนักงานสอบสวนเนี่ย
เห็นว่าลอตเตอรี่เป็นของนางประดับอ่วมจันทร์
ก็คือคุณยายประดับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีจริง
ส่วนนางสาวพรทิพย์ปาละวงอายุสามสิบหกปี
เป็นคนเก็บลอตเตอรี่ได้แล้วเอาไปขึ้นเงินเรียบร้อย
ทางพนักงานสอบสวนออกหมายจับต้นเดือนกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมาในข้อหายักยอกทรัพย์
หลังจากที่ออกหมายเรียกสองครั้งแล้วก็ไม่มา
ช่วงเช้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พันธ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้กำกับการห้ากองบังคับการตำรวจปราบราม
นำกำลังพร้อมหมายสารไปตรวจค้นบ้านพักของนางสาวพรทิพย์ ครับ
อยู่ในตำบลย่านยาวอำเภอสามชุก
โดยมีพ่อโดยมีแม่ของนางพรทิพย์

ตำรวจกองปราบพบเงินสดภายในบ้านกว่าสามแสนบาท
แค่ต้องบอกว่าแค่เองคุณแค่สามแสนบาท

เพราะว่าอีก๕ล้านเจ็ดแสนบาทไม่อยู่แล้วฮะ
แต่นอกจากสามแสนแล้วไปเจอทองรูปภัณฑ์จำนวนหนึ่ง
ตำรวจก็ต้องอายัดทั้งหมดไว้ก่อนนะคะ
ส่วนนางสาวพรทิพย์ตำรวจสืบทราบ
ตอนนี้หลบหนีไปอยู่ที่เนเทอร์แลนด์เรียบร้อย

ก่อนที่ตำรวจจะออกหมายจับด้วยซ้ำไปนะคะ
โดยหลบหนีไปอาศัยอยู่กับสามีชาวเนเทอร์แลนด์ค่ะ
จากการตรวจสอบบัญชีการเงินของนางสาวพรทิพย์เนี่ย
พบว่านางสาวพรทิพย์เอาลอตเตอรี่ดังกล่าว
ขึ้นเงินที่กองสลากช่วงบ่ายของวันที่สามธันวาคม

ธนาคารแห่งหนึ่งใกล้กับกองสลากเลย
จากนั้นวันถัดมาเบิกเงินสดก้อนแรกออกมาหนึ่งล้าน
ต่อมาเบิกออกไปอีก สี่จุดเก้า ล้าน
และเบิกที่เหลือก้อนสุดท้ายออกไปอีกจำนวน หกหมื่นเก้าพัน บาท
ทั้งหมดเบิกถอนออกมาเป็นเงินสด
ไม่ได้มีการโอนเข้าบัญชีใครต่อเลย
เพื่อไม่ให้ตำรวจแกะรอยเส้นทางทางการเงินได้

เพราะว่าลอตเตอรี่ของคุณยายประดับ
หมายเลข สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ย

แต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจบอกว่า
เจอภาพในกล้องวงจรปิด
จุดที่คุณยายประดับทำหล่น

โชคดีก็เลยรู้นะฮะ
คดียายประดับก็สรุปได้เรียบร้อย
แต่คดีหวยสามสิบล้านรอสักนิดหนึ่งนะครับ